ค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงตลอดกินวันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยกันดีกว่านะคะ

คอหอยนี่ไงคอหอยอยู่นี่

ไม่ใช่สิคนที่ชอบทานหอยสายหอยห้ามพลาดเลย
วันนี้จะพาไปกินหอยแคลงยักษ์ค่ะ
บอกเลยว่าเด็ดมากแซ่บมากหอยแคลงยักษ์ลวกจังหวัดกระบี่ค่ะ

ฝ่ามือผู้ชายนะที่ถือเนี่ย
ถ้าเป็นฝ่ามือผู้หญิงนี้น่าจะเต็มอยู่เหมือนกันนะคะ
นี่คือหอยแคลงยักษ์ที่เราเห็นกันอยู่ในจานนี้แหละค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านเขาไปจับมาจากแถบชายฝั่งในทะเลของตำบลเขาคราม
และเป็นชนิดที่หายากด้วยนะคะคุณค่ะ

หมายถึงดิฉันนะไม่ใช่หอยแคลงนะคะ
โดยแต่ละตัวจะมีขนาดใหญ่กว่าหอยแคลงทั่วไปประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเลยนะ
หรือว่ากิโลกรัมนึงก็จะได้แค่ประมาณห้าถึงหกตัวคุณ

ซึ่งชาวประมงจะส่งไปขายต่อตามร้านอาหารขึ้นชื่อ
อย่างครัวสวนปามซีฟู้ดอย่างนี้
ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าท่าปอมคลองน้ำ

สำหรับเมนูที่ขึ้นชื่อแน่นอนก็คือ
หอยแคลงยักษ์ลวกจิ้มนั่นเองทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
ให้รสชาติที่ แซ่บนัวถึงใจกันไปทุกราย
ใช่ค่ะดิฉันนี่แหละค่ะดูภาพประกอบไปคุณผู้ชมน่าจะหิว
ท้องร้องจ๊อกเลยทีเดียวนะฮะ นักท่องเที่ยวคนที่ไปทานเนี่ย ครับ
ติดอกติดใจกันมากมายนายธีรยุทธ์ช่วยค้ำเจ้าของร้าน
บอกว่าหอยแคลงยักษ์ชนิดนี้มีไม่กี่แห่งในประเทศไทย
ซึ่งความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ
แคลงธรรมดาทั่วไปเล็กน้อยเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ย
เยอะกว่าไงมันก็เลยจะมีความแบบ

ส่วนการจับนะต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าในแต่ละวันชาวประมงเขาจะหาได้มากที่สุดเนี่ย

หายากใช่ค่ะโดยขายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ใครอยากไปชิมหอยแคลงยักษ์ลวกจิ้มแบบนี้
แวะไปเลยครัวสวนปามซีฟู้ดจ้า

อาหารที่จังหวัดกระบี่ต้องบอกเลยมันมีหลายสไตล์ อ่า ใช่
บางที่อาจจะดูแบบมีความเป็นมุสลิมหน่อย

แล้วก็ที่กระบี่ผมแนะนำเลยไปเที่ยว

อืมแต่ว่าที่นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่มีกระเทียม

อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
เอาถามใจคุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วกันว่า
กระบี่ไร้เทียมทานควรจะต้องเอามาเล่นอีกไหม?ค่ะ
ควรเล่นไปเรื่อยเวลาเราไม่รู้จะเล่นอะไร